ปกติเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าฟังข่าวไป
แล้วก็ทำอะไรไปก็เพลินดีนะ
แต่ข่าวนี้ต้องใช้ตาดูค่ะ

เพราะมันเป็นเรื่องชวนขนหัวลุก

คุณสุพัสราผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปี
ให้เพื่อนถ่ายรูปให้ปรากฏว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญมีภาพของผู้หญิงอีกภาพหนึ่งเนี่ย
มันหลอนมากติดมาในรูปของเธอเธอให้คุณเห็นไหม
แล้วตอนที่ถ่ายคือไม่มีผู้หญิงคนนี้เหรอแต่มันชัดมากนะมันชัดมากเลยนะอย่างนี้
เออนั่นสินี่เป็นภาพถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหญิงวัยกลางคนนั่งอยู่ด้วย
คือเธอเล่าบอกว่าระหว่างไปทำบุญเนี่ยเธอกับเพื่อนเนี่ย
ให้เพื่อนถ่ายภาพไว้ให้สองภาพแต่อยู่ดีดีมีภาพหนึ่งเนี่ย
มันชัดมากเลยชวนคนหัวลุกมากเลยค่ะ
บุคคลในภาพเนี่ยผู้หญิงคนนี้เอาเอาด้านหน้าก่อนนะคะ

คือนางสาวชัญนุษย์หยองอนุกูลอายุสี่สิบแปดปี

เมื่อวานนี้ตอนสักประมาณเก้าโมงเช้าเธอไปกับเพื่อนสี่คน
นำต้นพระป่าไปถวายให้กับสำนักสงฆ์สรรป่าตึงตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คือเพื่อนเนี่ยถ่ายภาพของเธอขณะที่เธอทำบุญไว้สองภาพ

ค่ะเปิดดูเปิดดูภาพในโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งนี่แหละ
พินิษฐพิเคราะห์ดูเฮ้ย ตกใจ
เพราะใบหน้าที่เห็นนั้นมันไม่ใช่ของเธอ
แล้วของใครอะของใครอะ

จะให้ขึ้นมาค่ะ

เปลี่ยนกระทรวงหกให้เลย เจ้า
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตดู

โพสต์ลงเฟซบุ๊กไปก่อนว่ามาทำบุญที่นี่
แล้วกลับมาแปลกใจแหมกำตอนเย็นเพคะหลังจากหลับ

เจ้าเพราะว่าภาพติดเปิ่นทรงให้นี่

เหมือนมันจะอาจจะเป็นแสงสะท้อนได้กับที่ดู
ก็ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะคะ
คือเราเองเนี่ยก็พยายามไปสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะว่าเอ๊ะหลวงพ่อก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเรื่องลี้ลับเรื่องของความเชื่อหรือเรื่องอะไรแปลกๆหรือเปล่าหลวงพ่อก็คือพระนครถิตคุโนนะคะเป็นเจ้าอาวาสบอกว่าอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโยมนะแต่ก็ยอมรับว่า
สงฆ์แห่งเนี้ยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแบบนี้บ่อยครั้งเพราะสถานที่แห่งเนี้ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาดูแลกันอยู่